ทีนี้มาดูเรื่องราวของเหตุยิงกันบ้างค่ะ เกิดขึ้นบริเวณคิวรถแท็กซี่ที่จังหวัดภูเก็ต
หัวหน้าคิวรถเนี่ยทะเลาะแล้วก็ชกต่อยกับคนขับรถในคิวทีนี้สู้ไม่ได้
สู้ไม่ได้ทำยังไงกลับบ้านไปเอาปืนมายิงคู่กรณีเสียชีวิตไปเลยนะคะ
เบื้องต้นตำรวจตั้งไว้สองประเด็นก็คือเรื่องความขัดแย้งส่วนตัว
และปัญหาภายในคิวรถส่วนผู้ก่อเหตุยิงคู่กรณีเนี่ยนะคะ
ตอนนี้หลบหนีไปนะคะกล้องวงจรปิดบริเวณคิวแท็กซี่หน้าโรงแรมบนถนนพระเมตตา
ตำบลป่าตองอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตค่ะบันทึกภาพเหตุการณ์คนร้าย
ใส่เสื้อสีเทาได้ใช้อาวุธปืนยิงชายเสื้อดำล้มลงกับพื้นเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยในวงกลมสีแดงเนี่ยนะคะ จากนั้นในคลิปจะเห็นว่าชายที่คาดว่าเป็นผู้ก่อเหตุ
รีบขี่รถจักรยานยนต์ภาพจะค่อนข้างไกลนิดนึง
มองเห็นเนี่ยนะคะล้มลงไปแล้วจากนั้นคนก่อเหตุก็ขี่รถจักรยานยนต์และเลี้ยวเข้าซอยหลบหนีไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเวลาประมาณสิบนาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยปั๊มหัวใจ
เพื่อช่วยชีวิตนายทรงพลสุวรรณสะอาดอายุ สี่สิบหก ปี ซึ่งเป็นคนขับรถแท็กซี่วินดังกล่าว
ที่ถูกยิงตอนแรกบาดเจ็บสาหัสนะคะก็นอนหายใจโรยรินก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลป่าตอง
แต่เนื่องจากนายทรงพลเนี่ยถูกยิงที่ลำตัวหลายจุด
แพทย์ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้และเสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ
ทางตำรวจสภ.ป่าตองเดินทางตรวจสอบที่เกิดเหตุก็พบทั้งคราบเลือดปลอกกระสุนตกอยู่หกปลอก
เจ้าหน้าที่กันพื้นที่ไม่ให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปนะคะ
ก่อนจะประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานภูเก็ตมาตรวจสอบค่ะ
โดยจากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
นายทรงพลซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นคนขับแท็กซี่ของคิวนี้แหละ
มีปากเสียงและก็มีการชกต่อยกับหัวหน้าวินรถ
ทราบชื่อคือนายพระดอนภูชยันอายุ สี่สิบแปด ปี ชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ระหว่างที่ชกต่อยกันนายพาราดอนซึ่งเป็นหัวหน้าวินรถเนี่ย
สู้นายทรงพลไม่ไหวก็เลยตัดสินใจขับรถยนต์กลับไปบ้าน
ไปเอาปืนมาค่ะจากนั้นก็กลับมายิงนายทรงพล
หลังก่อเหตุก็ขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้ารุ่นสกูปปี้สีแดงแล้วหลบหนีไปนะคะ
ซึ่งพ่อค้าที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุบอกว่าได้ยินเสียงปืนดังหลายนัด
ทำให้นักท่องเที่ยวที่อยู่บริเวณดังกล่าวตกใจวิ่งหนีไปคนละทิศคนละทาง
เมื่อสักครู่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่น่าจะเห็นตอนหลบหนีเนี่ยนะคะ
ตัวเองเนี่ยวิ่งกลับมาดูเห็นว่านายทรงพลนอนแน่นิ่งแล้ว
ก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาช่วยเหลือค่ะ
ฟังเสียงพ่อค้าที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุกันค่ะ
ก็มีรายงานเพิ่มเติมนะคะว่าผู้ก่อเหตุและผู้เสียชีวิต
มีปากเสียงทะเลาะวิวาดกันบ่อยครั้งครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก
เพื่อนร่วมวินเนี่ยต้องคอยมาห้ามปรามกันเป็นประจำ
แล้วก็เลิกรากันไปแล้วก็มาเกิดเหตุครั้งนี้ขึ้นค่ะ
โดยพันตำรวจเอกอโนไทยจินดามณีผู้กำกับการสภ.ป่าตอง
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วสั่งการให้ชุดสืบสวนเร่งติดตาม
นายพระดอนผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีนะคะ ซึ่งทางพนักงานสอบสวน
เชิญตัวผู้ที่เกี่ยวข้องไปสอบปากคำเพิ่มเติมซึ่งสาเหตุเบื้องต้น
ก็อย่างที่ทราบประวัติกันมาน่าจะมีความขัดแย้งกันส่วนตัวนี่แหละ
หรืออาจจะเป็นปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นภายในคิวรถนะคะ